นอกจากกิจกรรมทางศาสนานะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นเอกอัครศาสนุปถัมภกแล้วนะครับ
เราไปดูกันว่ากิจกรรมในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ
เริ่มต้นกันที่จังหวัดพิศนุโลกครับคุณผู้ชมครับ
ในพื้นที่เทศบาลนครพิศนุโลกนะครับประชาชนจำนวนมาก
เข้าแถวรอรับแจกอาหารฟรีที่บริเวณหน้าร้านไก่ทอดชื่อดัง
ในเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
นายวัลลบนามพิมายเจ้าของร้านบอกว่า
ตั้งใจร่วมทำความดีด้วยการแจกไก่ทอด
พร้อมกับข้าวเหนียวนึ่งและก๋วยเตี๋ยว

โดยเตรียมไก่สดไว้ร้อยกิโลกรัม
และก๋วยเตี๋ยวอีก ยี่สิบ กิโลกรัม
และในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้จะจัดกิจกรรมแบบนี้อีกครั้ง
โดยจะเพิ่มจำนวนอาหารให้มากขึ้นด้วยครับ

กลุ่มผู้ขายอาหารในตลาดสดเทศบาล๑
ริมแม่น้ำสแก่กลางอำเภอเมือง
อุทัยธานีพร้อมใจกันทำอาหารแจกฟรีแก่ประชาชน
เพื่อร่วมกันทำความดีและถวายเป็นพระราชกุศล

ส้มตำผัดไทยราดหน้าก๋วยเตี๋ยวไอศกรีมและน้ำแข็งใส
ซึ่งปรากฏว่าก็มีประชาชนมายืนรอต่อแถวกันเป็นจำนวนมาก

บรรดาเจ้าของร้านอาหารบริเวณสี่แยกเตะฮะเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ร่วมกันทำความดีด้วยการเปิดโรงทานให้กับประชาชน

ซึ่งมีหลายเมนูทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่หมูสะเต๊ะและขนมจีนแกงเขียวหวาน
รวมไปถึงน้ำดื่มสมุนไพรและขนมหวานอย่างทับทิมกรอบด้วย
นายศักดิ์ชัยพงพินิศกุลเจ้าของร้านรายหนึ่งก็บอกนะครับว่า
น้อมลำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปครับ
ไม่ต่างจากที่บริเวณหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลานะครับ
มีการตั้งโรงทานปันน้ำใจสู่พี่น้องผู้ร่วมแผ่นดินไทย
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งมีชาวบ้านมารอเข้าคิวรับอาหารจำนวนมากครับ
นางสาวรุจิราแก้วธนงผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาบอกว่า
จะตั้งโรงทานแบบนี้ทุกวันพุธที่สองของเดือน
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบสี่ นาฬิกา รวมระยะเวลา เก้า เดือนครับ
เริ่มตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไป
โดยสามารถให้บริการประชาชนได้วันละ หนึ่งพัน คนครับ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
ก็มีการจัดเลี้ยงขนมจีนปักใต้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม

เพื่อให้ประชาชนได้รับประทานกันฟรีด้วยนะคะ
รวมถึงนอกจากนี้ก็มีบริการตัดผมฟรีด้วย
กิจกรรมเหล่านี้จะจัดต่อเนื่องเป็นเวลา เจ็ด วัน
คือตั้งแต่ แปด พฤศจิกายนเมื่อวาน
จนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและรำลึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทางด้านศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดมหาสารคาม

เพื่อให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
รถจักรยานยนต์และเครื่องมือการเกษตร
ให้กับชาวบ้านโดยไม่คิดค่าบริการ
เพื่อแสดงความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
จากนี้ยังเปิดบริการยอมผ้าเป็นสีดำฟรีให้แก่ประชาชน
เป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ
โดยกำหนดเปิดให้บริการเดือนละหนึ่งครั้ง

จนถึงเดือนกันยายนปีหน้าครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดตรังครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
ร่วมกับตัวแทนภาคเอกชนและนักท่องเที่ยวกว่า ห้าสิบ คน
จัดกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อ ต้อนรับการเปิดฤดูการท่องเที่ยวทางทะเลประจำปี สองพันห้า
ด้วยการผูกทุ่นไข่ปลาและเก็บขยะใต้ทะเลบริเวณเกาะม้าและเกาะไหงนะครับ
ซึ่งเป็นแหล่งดำน้ำชมปลาสวยงาม อีกทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางฝั่งทะเลอันดามันอีกด้วยครับ